มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความทุกข์ของชาวนา
ผู้ที่ถูกเปรียบให้เป็นกระดูกสันหลังของชาติแต่ว่าตอนนี้ทุกระทมนะครับ
ยังถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางรวมทั้งโรงศรีด้วย

คนไทยนี่ต้องมีข้าว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับนั่นคือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
คนไทยคงซึมทราบดีว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ย
พระองค์ทรงสนพระทัยเอาใจใส่กับเรื่องชาวนาเป็นอย่างยิ่ง
ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับว่า
ใน สวนดุสิต สวนจิตรลดา มีแปลงนา มีแปลงนาข้าวด้วยนะครับ

ทรงมีความประสงค์ที่จะให้ทำเป็นแปลงนาข้าวไว้
ภาพที่เราเห็นมานานแสนนานแล้วก็ ออกโทรทัศน์หลายครั้ง
ก็คือภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงขับรถไถ แล้วก็มีสมเด็จพระบรมนั่งอยู่บนตักนี่แหละครับ
ภาพนี้เราได้เห็นบ่อยครั้ง
มีโรงสีด้วยมีแปลงนาด้วย
ผมเคยได้มีโอกาสไปบันทึกเทปรายการโทร

ในสวนจิตรดานี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่มาอธิบายแล้วพาไปชี้ให้ดู
ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำอะไรบ้าง
เกี่ยวกับแปลงนาข้าวในสวนจิต

ทำเหมือนที่ชาวนาทำ

รู้ขั้นตอน การทำนา
รู้ว่า กว่าจะออกรวงมาเป็นเมล็ดข้าว
แล้วกว่าจะนำไปสีออกมาให้กินกันได้เนี่ย
ผ่านขั้นตอนความทุกข์ยากยังไง

เพราะว่าได้ทรงทำกับมือทุกอย่าง
ฉะนั้นเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กับความเดือดร้อนของชาวนา

พระองค์ทรงซึมซับรับทราบ

ในปฏิทินที่มีอยู่หลายบ้าน
จะมีปฏิทินอยู่ปีหนึ่ง

ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

กลายเป็นภาพปฏิทิน
เป็นภาพที่จังหวัดประจวบ

มีโอกาสได้ไปอยู่ในสถานที่นั้นด้วย
จำได้ว่าตอนนั้นได้ติดตาม
พลตำรวจเอกสล่างบุญนาค

แล้วก็จะอยู่ในจุดที่

และกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์

แต่ว่าภาพบางภาพที่เป็นภาพปฏิทินเนี่ย

ยังจำได้ว่าพระองค์เสด็จอยู่
ในแปลงนาข้าวจนถึงค่ำ
ข้าราชบริพาณเจ้าหน้าที่ก็ไม่นึกว่า
พระองค์จะให้ความสนใจกับเรื่อง

ไม่ได้เตรียมไฟไว้หรอกครับ
ต้องสั่งการให้ไปเอารถปั่นไฟสำรองมาไว้

นึกไม่ถึงว่าพระองค์จะให้ความสำคัญ
กับเรื่องข้าวจะถึงขนาดอย่างนี้
แล้วถ้า ย้อนกลับไปก็คือว่า
ในอดีต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จไปเยี่ยมพระศักดินิกรที่ไหน
ถ้ามีชาวนามากราบบังคมทูล
มาเล่าเรื่องความทุกข์ยากให้ฟัง
พระองค์จะให้ความสำคัญมาก

ชาวนาคนนั้นจะไม่เตรียมพร้อม
แม้ว่าจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
นุ่งแค่ผ้าขม้าผืนเดียว
รี่เข้ามากราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่านก็ให้ความสำคัญ

มีกษัตริย์ชาติไหนในโลกนี้ไหมครับ

โดยที่ชาวนาไม่มีเสื้อจะใส่

ด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่ง

มันประทับในความทรงจำเขา
เพราะว่าเขาทราบซึ้ง
แล้วก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะไม่เสด็จไปจะไปรักษาตัวที่

วันแรกนาขวัญของทุกปี
พระองค์จะเสด็จ ทำพิธี
พระราชพิธีนางคันแรกนาขวัญ
เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจแก่

จำได้เลยว่าบนหน้าหนังสือพิมพ์ของ
ทุกปี หนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นเนี่ย
จะมีชาวนากรูกันเข้าไป

เก็บได้คนละสองเม็ดสามเม็ด

ว่านี่เมล็ดข้าวซึ่ง

พระราชทานหวานลงมาให้ประชาชน

ภาพอย่างนี้ในอดีต

เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กับพี่น้องชาวนา
กับพระศักดิกรของพระองค์

ในประวัติศาสตร์ชั่วลูกชั่วหลาน
ว่าเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พระสุรเสียงเมื่อสักครู่เนี่ย
ขอ อนุญาตอ่านซ้ำอีกทีหนึ่ง
หลวงบอกว่าข้าวนั้นต้องปลูก

ประชากรอาจจะ แปดสิบ ล้านคน

เราต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ

ราคาข้าว ตกต่ำ
มากที่สุดในรอบสิบปี
สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ไทยรัฐเมื่อวาน

เจาะเข้าไปพูดจากับคนที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวนี้ก็ลูกหลานชาวนา

ถ้าขายข้าวได้ราคาตกต่ำ
เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเทอม

เปิดเทอมการศึกษาหน้า
นักศึกษาจะหายไปในจากระบบ

ขนาดนี้เนี่ยพ่อแม่จะเอาเงินที่ไหน

นี่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของประเทศ

รัฐบาลเองก็พยายามจะหา
หนทางช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
แต่ว่าปัจจัยในการที่จะไปช่วยเหลือ
ราคาข้าวนั้นไม่ใช่ง่ายหรอกครับ
มันมีปัจจัยทั้งภายนอกเรื่องตลาดโลก

นี่ก็ท่องมาตั้งแต่ผมเด็ก

ประเทศอื่นเขาก็ปลูกข้าวสู้กับเรา
แล้วราคาเขาก็ถูกกว่าเราด้วย

ก็หันไปซื้อตลาดที่อื่นด้วย
เรามีปัญหาเรื่องข้าวค้างสต๊อกอยู่มากมายมหาศาล
อันนี้ก็ทราบกันว่าเป็นผลพวงจาก
การบริหารจัดการเรื่องของจำนำข้าว
ฉะนั้นด้วยหลายปัจจัยอย่างที่ว่านี้ครับ
ทำให้ราคาข้าวตกต่ำลงมา
เราก็คาดหวังว่า รัฐบาล จะช่วยได้
แต่ว่าพี่น้องชาวนาก็ ก็ต้องทำใจนะครับ

แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ในการแก้ปัญหาราคาข้าว
หยิบเรื่องนี้มาพูดวันนี้
เพื่อให้ชาวนาจะได้รับรู้ว่า
ความทุกข์ยาก ของพี่น้องชาวนาในอดีตนั้นเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมองเห็น

ทรงคิดการที่จะให้ช่วยเหลือ ชาวนามาตลอด
รับสั่งกับรัฐบาลเกือบลุดทุกรัฐบาลว่า
ต้องดูแลช่วยเหลือชาวนา

ต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้เขา
ฉะนั้นถ้าพี่น้องชาวนานึกถึง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางทีก็อาจจะใจชื้นขึ้นมาได้
ว่าถึงแม้พระองค์จะไม่อยู่กับเราแล้ว
แต่ความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อพวกเรา ยังอยู่
ผมได้เห็นภาพภาพหนึ่ง
เขาส่งกันในไลน์ครับ
ภาพนี้ถ่ายที่ท้องไร่ปลายนาที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
มีพระบรมฉายลักษณ์ อยู่ที่เพิง
ต้องเรียกว่าเรียกว่าขนำก็ไม่ได้

คนที่เป็นชาวนาเหล่านี้ กำลังกราบ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมจะปิดท้ายขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ว่า
กราบพระบาทฟ้องพระองค์ให้ทรงรู้ ว่าชาวนาหดหู่ทุกข์ซ้ำสอง
สิ้นในหลวงยังไม่หายน้ำตานอง ราวกับว่าแผ่นดินทองวูบดับไป
วันนี้มาทุกซ้ำราคาข้าว เจ็บปวดรวดร้าวเกินรับไหว
ไม่รู้แล้วจะหันหน้าไปพึ่งใคร กราบที่พึ่งทางใจ อยู่ปลายนา

ทุกคน ที่อาศัย
ต่างมีบิดา

บิดานำพาสายตา
พบแสงตะวัน สร้าง
สรรชีวิต สอนสั่งความคิด
ให้รู้ว่าในที่เรียกว่าผิดให้เราทุกคนได้พบความพอเพียง
ต้องการเพียงพอประมาณ เดินบนทางสายกลางไม่หนาไม่บาง
จะเดินตามทางคำ
สั่งสอนจะรักกัน
เพราะเราคือพี่น้องกัน ใต้ตะวันเดียวกัน ใต้พระองค์เดียวกัน
สานฝันของบิดาท่านให้เป็นจริง
ง